เลี้ยงสัตว์กันบ้างดีกว่านะคะ
เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปเลี้ยงด้วง
ว่ากันว่าลงทุนต่ำกำไรสูงค่ะ
เมนูอาหารจากด้วงมะพร้าวทำได้หลากหลายเมนูแบบนี้นี่เอง
ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้จากการจำหน่ายด้วงมะพร้าวผ่านช่องทางออนไลน์

เลี้ยงด้วงมะพร้าวและการเพาะพันธุ์ก็เลี้ยงง่ายโตเร็ว
ใช้เวลาไม่ถึงสองเดือนก็สามารถจับขายส่งจำหน่ายตลาดได้แล้วครับ
ชาวตลอดข่าวตามมาดูการเลี้ยงได้ที่นี่เลยครับ
ที่บ้านวังไสตำบลวังตะเคราะห์อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย
เจ้าของโรงเพาะเลี้ยงก็คือลุงเตือนแพ้อ่อนในวัยหกสิบปีครับ
ที่นี่เลี้ยงด้วงมะพร้าวภายในสวนหลังบ้านจำนวนแปดสิบกระมัง
ด้วยการนำกากมะพร้าวมาใส่ไว้ในกระมังพลาสติก
แล้วนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาใส่ในกระมังที่มีกากมะพร้าวเตรียมไว้
กระมังละห้าคู่ปล่อยทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือน
้วงมะพร้าวก็จะวางไข่เป็นตัวหนอนเล็กจำนวนมาก
แล้วก็คัดเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออก
แล้วก็ปล่อยให้ตัวอ่อนโตเต็มวัยพร้อมจำหน่าย
ทั้งหมดนี้คือเลี้ยงด้วงมะพร้าวในระยะเวลาเพียงสามสิบห้าวันครับ

แล้วการจับเจ้าด้วงมะพร้าวไปจำหน่ายเนี่ยยุ่งยากไหมล่ะครับลุงเตือน
ครับเอากระมังคว่ำเลยครับนะ คว่ำใส่กระด้งอะ
เพราะว่าถ้าเราไปคุยมันถ้าตัวน้อยมันจะตาย

้วงมะพร้าวของลุงเตือนขายในราคากิโลกรัมละ๒๐๐๒๕๐บาทครับ
สำหรับลุงเตือนแล้วการเลี้ยงด้วงมะพร้าวให้เติบโตเต็มวัยพร้อมส่งขายไม่ใช่เรื่องยากครับ
แต่ตอนนี้ตลาดมีความต้องการสูงด้วงมะพร้าวของลุงเตือน
จึงมีไม่พอขายตามความต้องการของตลาดครับ
แหมขายดิบขายดีเลยนะลุง
ส่วนใหญ่จะจำหน่ายด้วงมะพร้าวทางออนไลน์ผ่านเฟซบุ๊ก
รายได้เฉลี่ยในแต่ละเดือนที่ขายด้วงมะพร้าวได้เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเลยครับ
้วงมะพร้าวเนี่ยนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายนะครับ
อย่างเช่นผัดกะเพราลาบทอดกรอบและอีกมากมายหลายเมนู
เลือกทำในสิ่งที่ตนเองถนัดก็ทำได้ไม่ยาก
ผลิตให้มีเพียงพอขายในตลาดก็ทำเงินได้แล้วครับ